อนุญาตเข้าเรื่องหน่อยละ กันอะ กับประเด็นที่แบบว่าเราไปกดไลค์คอมเมนต์ ได้ ค่ะ ใช่ เออหนู

ดีที่แบบเราบอกเขาก่อนเพราะว่าเขายังไม่รู้

ตอนแรกตกใจไหม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทั้งคู่มันอยากให้เรื่องนี้จบ
แล้วเราไปทำให้แบบมันไม่จบแน่เลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ขอโทษไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราไปร่วมงานกับพีทพอดี

มาแรงวันที่แบบออกงานกับพัชระพอดี

หรือว่าหนึ่งไม่ได้ผ่านตาข้อความนี้

นิวอ้วน อย่างนี้มันบางคนจะดูเหมือนเป็นการเริ่มแบ่งฝ่ายแบ่งฝักเชียร์ไหม

หรือว่าเราคงแบบรับรู้ได้อยู่ห่างๆ

ถ้าว่าเพื่อนเราแบบว่าอยากจะให้พีทเป็นโสดอยู่แบบนี้แหละดีแล้วอยู่กับเพื่อน

ตอนที่โทรหาแพทแพทแบบน้ำเสียงอะไรยังไง

ยังไม่ได้รู้เรื่องว่าเกิดดราม่า แพทยังไม่รู้

เห็นเจบอกว่าพอรู้เรื่องคือกรี๊ด

หนูกรี๊ดแบบทั้งตอนที่รู้แล้วก็กรี๊ดตอนอยู่กับเจ

อะไรอย่างเงี้ย คือในส่วนตัวหนึ่งเครียดไหม

อย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าคือในการที่คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ไม่เท่ากับว่าเรากลัวว่าแพทริเซียจะเข้าใจอะไร ผิด ใช่ เพราะว่าเราเราหมายถึงว่าถ้าคน มันแค่เขาใกล้เราอะ
มันเกิดขึ้นระหว่างเขากับเรา ถ้าเกิดเขาโอเคแล้วกับเราเรา
โอเคอะ อย่างนี้ต้องระวังมากขึ้นเวลาถ่ายข้อความหนูอะก็ระวังแล้วนะปกติ แต่ว่าคิดว่าต้องระวังมากขึ้น
ปกติหนูชอบแบบเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังขึ้น

เปลี่ยนฝั่ง มันก็ไม่ถนัดอะ คือปกติมันก็คงจะลั่นโดนอันอื่นแหละ
ช่วงที่มันแบบกำลังฮอตพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เหลือ เออ
จังหวะมันแบบ โอ๊ยอะไรกันใช่เรารีบ

ว่าแบบเออมีคนบอกว่าหนูไปโดนอันนี้นะอะไร

เราได้อ่านหลังจากที่มีคนหาเจอว่ามันเป็น
เราเราเราเห็นเองแล้วเองรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไปโดนข้อควา
คือหนูรู้สึกว่าถ้ามันเป็นข้อความที่มัน เอ่อไปกระทบเขาอะ
ต่อให้มันจะเป็นอันไหนเขาคงรู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว
แล้วแบบยิ่งเป็นเราเราก็รู้จักเขาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เหลิงเองเป็นคนที่ระมัดระวังในการเล่นโซเชียลขนาดไหนอะในส่วนตัว
ใจคิดว่าตัวเองระมัดระวังประมาณนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าทำได้ขนาดไหน

แต่เป็นครั้งแรกที่โดนแบบนี้นะคะ
จริงอะหนูว่าหนูลั่นบ่อย แต่ว่ามันมันไม่ได้
หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องแบบนี้อะไร
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วกับพี่พีทล่ะได้คุยไหมว่าแบบวันนั้น
หนูว่าก็คุยปกติทั่วไปแต่ว่าก็ไม่ได้เจาะเรื่องนี้เราไม่ถามอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้คุยเรื่องแบบมือลั่นอะไรกัน ไม่ไม่ได้คุยค่ะแบบว่า

เพราะว่าแบบเหมือนก็มีเริ่มมีคนแคปแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อะไร

เราก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องอะไรที่มันแบบจะเพิ่มเติมไปใส่เขาด้วยเหมือน

อะไรเงี้ย อ่าเดี๋ยวคลิปเมื่อวานหน่อยมีแต่คนแบบหมั่นไส้ เธอใช่ไหม ตอนตอนทำเนี่ย

แต่ว่าหนูก็ขึ้นเสียงสูงไม่ได้เขาก็เลยโอเคเดี๋ยวเขาขึ้นเสียงสูงเอง เออคือตั้งใจปล่อยคลิปมาฆ่าคนโสดหรือยังไงคะ ไม่หรอกจริงๆมันตลกนะหมายถึงว่าเราเราเรารู้สึกว่า
เราย้อนกลับมาดูเราขำที่แบบเราลุ้นตามเขาว่าแบบอุ๊ยมันจะถึงไหมวะท่อนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนทั่วไปนี่ไม่มีใครขำกับเราเลยนะ
มันตลกทุกคนแซวบอกว่าน่ารัก

มันนานๆทีจะมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ

เพราะต่างคนต่างมีงานแล้วเขาก็มีโปรเจกต์มีหนังของเขา
รอรอรอเป็นเดี่ยวๆไป สบายตัวกว่าทำงานง่ายกว่า
อย่างนี้ความเป็นไปได้ไม่มีเลยเหรอ หนูว่านะตอนเนี้ยยังไม่มี
แต่ว่าอนาคตไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันมันแน่นมากจริงๆ

จริงอะเราไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบคู่เลย

เราหวั่นใจไหม เราผู้หญิงอิจฉา นิด

ด่าว่าอะไรส่วนใหญ่
ก็หมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแบบมีพวกพวกพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ย คนคนเขาเรียกอะไรคนแซวเรื่องเจเยอะไหมอะหมายถึงว่าแบบว่า

เพราะว่าถ้าคนรู้จักก็จะรู้ว่าโมเมนต์อย่างนั้นมันน้อย

ว โอเค